คุณผู้ชมมาต่อกันนะคะนี่ถ้าพูดถึงงานบวชงานบวชมากับความคลื้นเครงใช่ไหม
เวลาบวชนาคแต่แต่ สนุกค่ะคุณผู้ชมแต่เวลาสนุกเนี่ยเขาก็จะจ้างแดนเซอร์มาเต้นใช่ไหม
แล้วก็เพื่อนนาคอะไรต่างแต่คนเหล่านี้หลบไปค่ะแม่นาคบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดการเอง

พูดไปได้กระโดดลงไปดีครั้งหน่อย
เวลามันไฟ

โอ้โหคุณแม่นี่เอวดีจริงเลยนะฮะ
เพลงไม่ต้องเอาลงใช่ไหมครับแล้วก็กล้องจับที่ปุ้ยเดี๋ยวปุ้ยจะลุกขึ้นนะ
กราบคุณแม่งามๆค่ะ ยอมแล้วแม่จ๋าเต็มสิบหนูไม่หักแม่สักคะแนนเลยนะคะ
แต่ลูกจะบวชทั้งทีแม่ก็อารมณ์ดีมีความสุข
ใช่ลูกจะเข้าสู่ร่มกาสวพักแม่กำลังจะได้เกาะชายพระเหลืองของลูกชาย
แม่ก็เลยจะมีความสุขประมาณนี้แหละค่ะ
นี่แหละค่ะใส่สะโพกบนเวทีแบบนี้นะนักร้องแดนเซอร์ข้างๆได้แต่มองตาปริบปริบปริบปริบปริบแล้วนึกในใจ
ดีจังเลยฉันไม่ต้องทำงาน

ดีอกดีใจแล้วก็มีความสุขกันไปตามตาม
กันส่งเสียงกรี๊ดกรี๊ดกันเป็นระยะนะคะ

ควักตังค์แจกติ๊บคุณแม่ก็มีนะคะ

น้อยแต่รักแม่นาคนานนะจ๊ะ

ลีลาคุณแม่นาคตอนทำขวัญนาคที่บ้านแล้ว
นี่เมื่อสักครู่อันนี้ลีลาตอนแห่นาคไปวัดนะคะ
แดนส์กระจายแบบนี้นะคะแต่พอถึงวัดแล้ว

อาการของแม่นาคก็จะประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ยังไม่หมดแรงยังไม่หมดแรง นี่ฮะ

ถึงขั้นไปนอนข้างโบสถ์เพราะหมดแรง
แบบไม่เกรงใจผ้าใหม่แม้แต่น้อยเลยจ้ะแม่จ๋านะคะ
อกจากเป็นแม่นาคสายแดนส์แล้ว
ยังรับตำแหน่งเป็นแม่นาคสายฮาด้วยได้อีกรางวัลหนึ่งนะ
คือแม่ของแม่นาคเนี่ยท่านเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ
แล้วพอเห็นลูกจะบวชแบบนี้ก็จะรู้สึกแบบ มีความสุขคลึกคลื้นนะคะ มีความสุข ชื่นใจนะฮะ